ถ้ารางวัลที่เหลืออยู่นะคะก็เชียร์
ในเรื่องของดารานำชายยอดเยี่ยมมากที่สุด

เป็นการเข้าชิงมากที่สุดในปีนี้ สิบสอง รางวัล สิบสอง สาขา
แต่ว่าตอนนี้ได้ไปกี่รางวัลแล้วนะคะ
ต้องไปถามคุณรัชตะวันนะคะ มารออยู่แล้วนะคะ
เข้าชิงรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมในปีนี้นะคะแต่ว่าภาพ

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมช่วงแรกวันนี้นะคะ
มาอัปเดตผลประกาศรางวัลออสการ์ครั้งที่ แปดสิบแปด ประจำปี สองพันสิบหก กันก่อนค่ะ
ก็ประเดิมรางวัลแรกไปครองได้สำเร็จค่ะ
นอกจากนั้นก็ยังมีโฉมหน้าผู้ที่คว้ารางวัลภาพยนตร์แอนิเมชันยอดเยี่ยมไปครองด้วยค่ะ
ต้องบอกเลยค่ะว่าไม่พลิกโผล่หรือว่าหักปากกาเซียนใดนะคะ
สำหรับรางวัลออสการ์สาขาภาพยนตร์แอนิเมชันยอดเยี่ยม
หยิบเอาอารมณ์ความรู้สึกภายในจิตใจมนุษย์
ไม่ว่าจะเป็นความสุขความโกรธความกลัวความน่ารังเกียจ
หรือความเศร้ามาถ่ายทอดผ่านเรื่องราวของเด็กหญิงคนหนึ่ง
ที่ต้องปรับตัวรับความเปลี่ยนแปลงค่ะ

กวาดรางวัลจากทุกสถาบันสำคัญสำคัญมาแล้ว
ที่มีชื่อเข้าชิงมากที่สุดถึง สิบสอง สาขา
อย่างถ่ายภาพยอดเยี่ยมไปครองค่ะ
ไปแล้วถึงหกสาขาได้แก่
บันทึกเสียงยอดเยี่ยม ลำดับเสียงยอดเยี่ยม
ออกแบบงานสร้างยอดเยี่ยมแต่งกายและทำผมยอดเยี่ยม
เครื่องแต่งกายยอดเยี่ยมและลำดับภาพยนตร์ยอดเยี่ยมค่ะ
นอกจากนั้นนะคะก็ยังมีรางวัลนักแสดงสมทบชายและหญิง
นอกจากนั้นนะคะคุณผู้ชมยังสามารถอัปเดต
ผลรางวัลอื่นๆที่น่าสนใจอีกได้

ค่ะก็รางวัลหลังเนี่ยลุ้นกันนะคะ

ดูกันต่อนะคะขอบคุณคุณรัชตะวันค่ะ